อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้นะคะเป็นสีแดงส้มทั่วทั้งประเทศเลย
เนื่องจากความชื้นในอากาศที่อมความร้อน
จะทำให้คุณผู้ชมรู้สึกเหมือนอยู่ในซาวน่าค่ะคุณผู้ชม
ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ
เช้าอากาศเย็นบ่ายมีฝนเล็กน้อยอุณหภูมิอยู่ที่ สิบแปดถึงสามสิบเก้า องศาค่ะ
ภาคกลางและภาคตะวันออกมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน
มีฝนเล็กน้อยร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเก้า องศา

ภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
อุณหภูมิ สิบแปดถึงสามสิบหก องศา คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร สามารถออกเรือเดินทะเลได้ค่ะ
ขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน
มีฝนเล็กน้อยค่ะอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบแปด องศาค่ะ
เพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนอย่าลืมนะคะพกร่มป้องกันแดดป้องกันความร้อนกันด้วยค่ะ
วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะ
ไปดูความสวยงามของดอกไม้เข้าใกล้ฤดูใบไม้ผลิเข้าไปทุกที
แบบนี้เลยนี่ไม่ใช่ภาพวาดนะคุณผู้ชมแต่เป็นภาพของดอกไม้บานในประเทศจีนจริงๆค่ะ
บริเวณทะเลสาบไทปิงนะคะมณฑลยูนนานเข้าใกล้ฤดูใบไม้ผลิแบบนี้นะคะ
ก็มีดอกไม้สวยงามเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะทำให้สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้
กลายเป็นสถานที่ที่โรแมนติกนะคะยอดฮิตยอดนิยมของนักท่องเที่ยวกันเลยทีเดียวค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ